เอารถกว่าสามสิบคันมาจอดในที่แบบสาธารณะร่วมในหมู่บ้าน
เขาบอกอ้าวนี่ถนนหรือเต้นรถกันแน่ครับคุณพี่
เป็นเรื่องเป็นราวกันไปหลังจากที่มีการมาร้องเรียนสื่อ
สำหรับกรณีของเพื่อนบ้านที่บอกว่าโอ้โหงงเหมือนกัน
กระบะเอ่ยมอเตอร์ไซค์เอ่ยรถเก๋งเอ่ย

อันนี้คือถนนที่ใช้ร่วมกันเป็นพื้นที่ส่วนรวมในหมู่บ้านนะ
แต่เขาใช้เหมือนเป็นสองของส่วนตัวของเขาเลย

เขาโพสต์เล่าเรื่องนี้ไว้ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะคะ
มีการพูดคุยกันแล้วเพราะว่าเรื่องนี้มันเรื้อรังกันมา
เพราะเขาจอดอยู่อย่างนี้มาสองปีแล้ว
บ้านเคยไปคุยกับนิติแล้วก็ไม่ยอมเอารถออกสักที
ล่าสุดกลางดึกเมื่อคืนนี้เจ้าของรถสามสิบกว่าคันนี้ค่ะ
ย้ายรถกับมอเตอร์ไซค์ออกไปหมดแล้ว ส่วนรถคันไหนที่มันจอดอยู่ริมรั้วบ้านของนายพิสิทธิ์
ก็คือเพื่อนบ้านที่มาร้องเรียนเนี่ยเขาย้ายออกไปหมดแล้ว
ล่าสุด คือภาพทางซ้าย ย้ายออกไปหมดแล้วนะคะนี่เห็นไหม
โล่งเลย ซึ่ง ผู้สื่อข่าวเราก็เลยโทรไปคุยกับเจ้าของบ้านที่เอารถมาจอด เยอะแยะขนาดนี้
เขาบอกว่าก็เพื่อความสบายใจแล้วก็ยุติปัญหาความขัดแย้งกับคู่กรณีด้วย
ก็เลยตัดสินใจย้ายรถที่จอดอยู่ริมรั้วบ้านคู่กรณีออกให้หมด
แล้วก็ไปขอโทษภรรยาของนายพิสิทธิ์เรียบร้อยแล้วด้วย
เราก็กลับมาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเหมือนเดิม ให้ทุกคนว่ามัน มันขอขอจบขอจบประเด็นแค่ตรงนี้เหอะเพราะว่า ผมก็เสียเวลาเสียเสียหน้าเสียชื่อมา
เยอะแล้วไงครับนะ ก็อยากอยากจะให้มันจบไปได้แล้ว เพราะว่าคู่กรณีที่เขาเรียกร้องจริง ๆเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วนะครับคุยขอโทษขอโพยอะไรกันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ก็ก็เป็นเพื่อนบ้านกันเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรติดเขาติดใจอะไรกันครับ ผมมองว่าสังคมไทยอะยังไงคำขอโทษยกมือไหว้หรือ การสำนึกผิดแล้วอย่างจริงจังแล้วแก้ปัญหาเนี่ย
มันผมว่ามันน่าจะจบอะครับ
ยินดีกับบ้านทั้งสองหลังนี้ด้วยคือดีใจที่เห็นว่ามันจบแบบ happy ending
ถ้อยทีถ้อยอาศัยและพยายามหาทางออกร่วมกัน